ไหมล่ะ อ้าวคิด อ้าววิเคราะห์ สิ นั่นแหละ โป๊ะ แยกแยะ เอาโป๊ะ

ขอต้อนรับสู่วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพัน
คุณเมียวขอบคุณมากที่มาแทนคุณพจน์อานนท์

นางอยากไปขายน้ำพริกนะปรากฏว่านางเอาหนังนางไปขาย
ที่ประเทศจีน นางก็บอกว่าช่วงช่วงนี้ปล่อยนางไปเถอะเพราะว่าทุนไทยนางไม่มีสร้างหนังแล้ว แล้ว
จริงเหรอต้องไปหาทุนจากประเทศจีน
รู้ไหมว่าตอนนี้ประเทศจีนจะใช้ประเทศไทยเป็นหับในการสร้างหนังนะ
แต่วงการ แต่เป็นหนังออนไลน์
วงการหนังนี่คุณพศอานนท์เป็นคนที่รับประกันรายได้นะส่วนมากคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เจ๊เล้งก็เยอะอยู่พี่เจ๊เล้งเยอะอยู่เจ๊เล้งถามหาเทคโอเวอร์เยอะอยู่หลายเรื่อง

เหลือเหรอไปคนเดียวเป็นที่ไหนล่ะอ้าวอย่าลืมไลน์กันมานะคะคุณผู้ชมค่ะ
คิดถึงคิดถึงใช่ไหมไลน์กันอยู่คุณทำอะไรกันบ้างฝนตกตรงไหน
เยอะจริงๆ เราขอเริ่มเรื่องตั้งแต่วันจันทร์เมื่อคุณแพทณปภาเนี่ยเดินทางเข้าไปพบตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาหนึ่งฟอกเงินสมคบกับฟอกเงินที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะพนักงานสอบสวนพบว่ามีความเชื่อมโยงทางการเงินกับเบนซ์เลสซิ่ง ก็คือ สามีขออือฮึ อือ ฮึ งเขานั่นแหละซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงิน
แล้วก็คุมตัวแพทเนี่ยไปขออำนาจศาลเนี่ยฝากขังผลัดแรกทันทีระหว่างการการทำสำนวนส่งอัยการนะฮะโดยในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ไม่ได้มีคัดค้านการประกันตัว เรื่องหนึ่งเรื่องนึงตั้งแต่เช้าเมื่อแพทไปมอบตัวปุ๊บข่าวที่ออกมาหลายๆทุกสำนักว่าตำรวจออกมาพูพอเขาไม่หนี ดแล้วนี่ว่า วันนี้อาจจะไม่ต้องประกันตัวเพราะว่า เงินเนี่ย เงินเนี่ยมันหาที่มาที่ไปไม่ได้ จำนวนหนึ่งก็คือ ฮะ อาจจะไม่ ได้ประกันต้องติดคุก อ่าฮะ
ได้รับโอนมาจากสามีนะแล้วก็แพทบอกตัวเองเนี่ยไม่เคยคิดจะหลบหนี ซึ่งแพทยังคงให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะฮะที่ได้โอนจากผัวของเธอหรือนางสามีของนางเนี่ยการประกันตัวชั้นศาลโดยทนายเนี่ยยื่นหลักทรัพย์ ห้าแสน บาทเพื่อขอประกันตัวศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวป

ข้อหาสนับสนุนหรือช่วยเหลือสมคบกันกระทำความผิด

รับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากการผู้กระทำความผิด

เพื่อให้ผู้กระทำความผิดถูกลงโทษก็คือปิดบังแหละ

ปรับเนี่ยหนึ่งล้านถึงห้าล้าน แล้วการติดคุกก็คือตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต อือหือ

แต่ถ้าขายเอง เลยเนี่ย ประหาร ค่ะ สนับสนุน หรือช่วยเหลือผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด

โดยหลังจากที่เบ้นเข้ารายงานตัวต่อสารในการนัดฝากขังครั้งที่เจ็ดเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม

เงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราว

ก็แปลว่าที่เขาขออนุญาตที่เขาขอฝากขัง
ถ้ายังไม่สามารถมีข้อกล่าวหาได้เนี่ย

แต่นี่คือการประกันตัวครั้งนี้เขาบอกครบแล้ว

เป็นการผัดสุดท้ายตามเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราว

แล้วก็จะมารายงานตัวอีกครั้ง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
ส่วนแพทย์นับประพาภรรยาสาวที่ถูกแจ้ง

ยังไม่ได้หารือกับทีมทนายของแพทย์แต่อย่างใด

ก็จะรวบรวมหลักฐานไปสู้ในชั้นศาลเช่นกัน

และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่

พร้อมต่อสู้คดีเพราะเขาเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด
คือสรุปแล้วก็เบ้นก็จะโดนไป สาม ข้อหาแพทโดน สอง คือรู้เห็นเป็นใจ
ไหมคะอันนี้ก็ตามหลักฐาน
คือตำรวจเขาก็มั่นใจว่าหลักฐานเขาแน่นเขาถึงได้

คือเขาบอกเลย อย่า เอาเรื่องเลี้ยงดูแม่ อย่าเอาเรื่องเลี้ยงลูกเนี่ยมาต่อรองกับเขา ปาดปาดไปถึงคนอื่นด้วย

อื่นระวังไว้ท่านหนึ่งเขาเคยพูดว่า สำหรับคนค้ายาที่ร่ำรวย
เขาจะเอาให้จนถึงเวลาขอท่าน
คืออันนี้คือโอเคแหละเพราะว่าเนื่องจากเป็นคดียาเสพติด
ครั้งหนึ่งตำรวจอ๋ออาจารย์ก็ถึงบางคนมีคำถามคำถามยังไง
อาจารย์ว่าเฮ้ยทำไมกับทำไมไม่สงสารความเป็นแม่ลูกเลยเหรอ
ทำไมไม่สงสารว่า เฮ้ย เกี่ยว มันเกี่ยวกันได้ยังไง
เขาบอกไม่ได้เพราะเขาบอกว่าคนอื่นที่ติดคุกก็มีแม่
คนอื่นที่ติดคุกก็มีลูกเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่ามาเรียกความสงสาร

แล้วเขาก็บอกว่าคนค้ายาเสพติดเนี่ยเขาจะเอาให้มันจนถึงถือกระลาขอทานให้ได้

เดียวกันถ้าสมมุติแพทย์มันไม่ได้ไปมีส่วนรู้เห็นล่ะ

คือตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าแพทย์จะต้องบอกว่าเงินล้านเก้ามาจากไหน
ถ้าเกิดว่ามาจากผัวผัวก็ต้องบอกว่ามาจากไหน
ทีนี้ถ้าในกรณีที่ไอ้เงินล้านเก้านั้นที่มาคือไม่ถูกต้อง
แพทย์ซวยไหมแพทย์ไม่รู้อะเพราะผัวบอกโอนให้

นั่งเล่นไพ่เธอไม่ได้เล่นเธอนั่งอยู่ตรงนู้นด้วย

จะมาบอกว่าไมเคิลมาจากไหนต้องถามใช่ไหม

เออเอามาให้แม่นะแต่เอามาจากไหนแม่ไม่อยากรู้หรอกเหรอ
มันต้องมีที่มาที่ไปอะ
ต่อให้แบบนอนอยู่บนเตียงเดียวกันก็ตาม

ทีนี้ ที่ที่โดน อย่างนี้คง เป็นไปไม่ ได้ถูกปะ
เพราะทีแรกไปบอกว่าเป็นค่าตัว

เพราะฉะนั้นถ้าบอกล้านเก้ามาจากการแสดง

ช่องแปดเท่าไหร่มาจากช่องสามเท่าไหร่มาจากไทยรัฐเท่าไหร่

ว่าไปแล้วทุกคนก็สนใจตรงที่แพทย์เคยโดน

หมอลักษณ์เขาบอกว่าหลังสี่สิงหาคมเนี่ย

มีอะไรอีกอะ

มันจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเนี่ย สิงหา

ดูข่าวต่อไป ข่าวต่อไปนี่เป็นเรื่องกิ๊กเรื่อง หึง หวง นะคะ อ๋อ ก็คือเรื่องที่มีคนเขาพูดกันอันนี้เราไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จนะคะแต่ในข่าวออกมาทีแรกก็บอกว่าเมียเนี่ยหึงมากเพราะว่าไปเห็นผัวอยู่ในรถเบนซ์แล้วก็มีผู้หญิงอยู่ในนั้นด้วย ดัง กระฉ่อนไม่ แพ้กันนะฮะอาจารย์
ในช่วงที่ขับรถมานั้นเนี่ยนะเธอก็พุ่งชน ใช่พุ่งชนแล้วก็มีรถที่อยู่ข้างๆนั้น พัง ชนเขาเลยใช่ไหม

เขาก็ตามข่าวนะ พุ่งชนแล้วก็มีรถอื่นเสียหายด้วย เออ
มีรถคันหนึ่งเนี่ยหมุน สามร้อยหกสิบ เลยนะ ถูก

ที่มีกล้องข้างใน ผู้หญิงใน

ทีนี้ก็เขาก็เรียกมาให้ปากคำ

เข้าข้างหลังเข้าข้างหน้าวุ่นวายไปหมดเลย แล้ว
ก็ปรากฏการให้การก็ไม่เป็นไปตามข่าว

เขาไม่มีวงจรปิดภาพกว้างนะนี่เป็นของ
ในรถที่โดนชนจนหันกลับมา แล้วก็เลยเห็นภาพเนี่ยที่โดนชนกันระเนระนาด อ่าฮะอ่าซึ่งผัวกับเมียเนี่ยเขาพูดตรงกัน คือผัวก็บอกเขาเบรก เมียก็บอกว่าเบรกไม่ทัน ก็เลย ไปชน กันเรื่อยๆอะ ซึ่งตรงนี้ว่า อืม อืมผัว เมียขับรถ มาพร้อมกันดีดีเนาะ บน ถนนสิไม่เกี่ยวกับอะไรเลยอยู่ดีก็มาเจอกัน
มันเกลือลม แล้วผู้หญิงคน ผู้หญิงคนนั้น ก็ไม่ใช่กิ๊ก เออคือการให้การใช้ได้ไม่ใช่กิ๊กเป็นเด็กฝึกงานที่บ้านอยู่ทางเดียวกัน เดียวกันก็จะมาส่ง

ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
และตอนนี้ข้อกล่าวหามีแค่สองข้อนะ
แต่ถ้าคนเจ็บรักษาเกินยี่สิบวันเขาจะมีข้อหาเพิ่มเติม

มันต่างกันไงอาจารย์รักษา ยี่สิบ วันกับ ยี่สิบ วัน ยี่สิบเอ็ด

ถ้ายี่สิบวันถือเบาบางถ้าเกินยี่สิบวันมันก็หนัก
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าข่าวกับการให้การนี้คนละเรื่องเลยนะ
เขาบอกดูข่าวเรื่องนี้เหมือนดูละครช่องสามช่องเจ็ดเหมือนกัน

ช่องเจ็ดช่องสามมีเมียหลวง ช่อง เมียหลวง

อนกันเลยเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เหมือนกันเลย

แม้แต่จะบอกอุบัติเหตุก็คงจะใช่อยู่เนอะ

แล้วเด็กคนนั้นก็ไม่ใช่กิ๊ก

สังเกตไหมว่าสังคมทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปไง

ฝ่ายเมียหลวงก็คือบอกเฮ้ยอย่างนี้มันต้องเอาให้อยู่หมัด

เพราะข่าวมันเป็นดราม่าในตัวมันเองอยู่แล้วไง

ทีนี้เมียหลวงเมียหลวงเมียหลวงเขายังไงเขายัง

เด็กคนนั้นผู้หญิงดังกล่าวที่อยู่หน้ารถเบนท์เนี่ย

เมื่อก่อนจะต้องคิดว่าคนจะต้องสงสารคนเจ็บ

กระแสต้นโอเคล่ะ

ทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยออกมาให้การอีกแบบนึงปุ๊บ

แต่คนเห็นใจเมียน้อยเขาก็ ก็เยอะพอสมควร

ลงเป็นเมียน้อยไหมเนี่ยไม่ใช่

พี่มีความรู้สึกว่าถ้าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเมียน้อยเมียหลวงยังไงก็ตาม
คุณต้องแก้ไขโดยไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน

การพุ่งชนและทำให้รถอีกหลายคันเขาเป็นไปด้วยเนี่ยไม่ควร
คือสมมุติตัดเรื่องเบรกไม่ทันอะไรก่อน
เจ๊ควรจะขับตามไปให้ถึง

ค้าหนังค้าเขาไม่ได้ไปขับชนอย่างนี้

เข้าใจคำนี้ป่ะ

ถึงช่วงนั้นอย่าไปเตือนอะไรกันเลยครับไม่มีสติแล้ว
ถ้าในการพูดคุยนะ inner เธอเท่ากันเล่นละครเลยนะ

ไร้สายติดเล็กเท่ากับกระดุม

ทุกวันนี้คนใช้เทคโนโลยีในการตามผัวเยอะขึ้น

งั้นเราไปเบรกดูคนที่อยากจะเป็นผัวแล้วตายได้ไหม

เราปิดเบรกเดี๋ยวไปดูคนอยากเป็นผัวแล้วตายอะ

ปิดครับ เอาละร่วมส่งไลน์มาพูดคุยนะฮะ
ร่วมมาจัดรายการกับเราความคิดของคุณเป็นยังไงส่งไลน์มา
หรือจะชมคุณนายม้าว่าอุ้ยนางสวยให้นางแฮปปี้หน่อย

วันนี้ดูสง่างามพูดน้อย
เหนื่อย เหนื่อย เจ็บคอ

แค่สลบเหมือด ปางตาย สลบคาอก

ไม่ถึงกับตายปางตายเพราะอะไรรู้ไหม

ไม่รู้ว่าข่าวนี้ถ้าเล่าไปคุณจะสงสาร

เพราะว่าคุณตาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว

ไม่ใช่นางไม่เคยมีแฟน
พี่พี่ต้องฟังชีวิต
เฮ้ยคนซื่อคนซื่ออย่างนี้ยังมีจริง
ขออนุญาตเรียกว่านายเบิ้มแล้วกัน

แกเป็นคนพุทธไทยสงฆ์ที่จังหวัดบุรีรำ

พิการนิ้วขวาเนี่ยด้วน
อาชีพเนี่ยรับซื้อของเก่าเนี่ยแหละฮะ

คุณตาก็โดนมอมยารูดทรัพย

เพราะคุณตาไม่เคยมีครอบครัวไม่เคยมีแฟน

แต่ชะนีคุณตาคิดเอ๊ะชะนีครั้งแรก
ชะนีเนี่ยก็มาคุยกับคุณตา
เอาไหมคะ หนูสวยไม่ก็ไปทำอะไร

คุณตาก็ปฏิเสธไปแล้วรอบหนึ่ง

ชะนีตามเฮ้ยเป็นเราถ้าผู้ชายตาม

ตาลได้ยังไงสร้อยคอคุณตาหนักตั้งสองบาท สองสลึง

สำคัญเนี่ยคุณตาเนี่ย
มีลอตเตอรี่เพิ่งซื้อมาอีกสิบแปดใบ

แล้วก็เงินสะสมจากเบี้ยของคนชะลาเนี่ย

รู้ได้ไงว่าคุณตาไว้ที่ตัววะ
คุยกันก็ไม่รู้คุยกันนะ
ในระหว่างนั้นฐานะไม่เคยมีแฟนมาก่อนในชีวิตนะ
ก็ครั้งแรกไม่เอาคุณตาบอกอย่ามายุ่งกับผมเลย

วันนี้ปูคงหล่อ

คุณเหมียวกำกับค่ะผ่านป่าละเมาะค่ะ ผ่านป่าละเมาะค่ะ ฉันกำกับ
เรียนคอนแวนต์เว้ย จะบ้า คอนปานปานแล้วโอ้ชะนีดึงสุดฤทธิ์
ชานีแก้ผ้าแก้ผ่อนสุดฤทธิ์

คุณตาก็บอกโอ้โหนมจากเต้า
ชานีก็ไอยา
สงสัยจะเป็นนมหมดอายุนะเนี่ยถึงได้ตลก
แต่ในขณะเดียวกันคุณตาบอกพูดตรงนะ
ด้วยอายุของคุณตาเจ็ดสิบแล้ว ไม่ขึ้นค่ะ

ส่วนความรู้สึกของผมอะจริงแล้วอะ

หลังจากที่เอาหน้าคุณตาไปซบที่หน้าอก

คุณตาก็ป๊อกป๊อกป๊อกไงป๊อก

มันมีมาเยอะกระเทยชอบใช้กันเยอะไง

ฝรั่งไงฝรั่งไงเป็นข่าวกันเยอะว่า
เอายาทาแล้วก็จะป๊อกแล้วไปรูดทรัพ

อย่าใช้คำว่ากระเทยเลย โอ้ยด่าพวกเดียวกัน
เองเนี่ย เอาเป็นว่าคนหากินนะไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นกระเทยเนาะเออ ผู้ขายบริการ ฟื้นขึ้นมาก็ ของหายใช่ไหม ฮะ ไง บ่เหลืออะไรเลย นี่ยังไง ไม่เหลืออะไรเลย

การแจ้งความของคุณตาเนี่ย

คนตอนแรกทุกคนก็ฟังแบบน่าสงสารโอ้โหคุณ
คุณตาสิ้นเนื้อประดาตัวคุณตาจะอยู่ยังไง
เพราะทองที่เก็บมาเบี้ยเลี้ยงคนชะลาเจ็ดพัน

ถ้าชอบพอกันมาอยู่กินด้วยกันก็ได้โอ้โหผมยัง

ผมก็พร้อมที่จะให้อภัย
หากถูกอกถูกใจกัน

อาจจะคบหาอยู่กินด้วยกันเลย

ยังพอมีเบี้ยเลี้ยงชีพคนชะลาอยู่
เพราะตอนนี้คุณตาอยู่คนเดียวก็เหงาเหลือเกิน

นี่เคยโดนลอกด้วยเหรอ จะเหลือเลย ไม่มี นี่เด็กๆแล้วตอนไหนนะเนี่ย

ไม่มีแล้วแปลว่าเคยมี ไม่มีแล้วแปลว่าเคยมี

แหมเขาใส่มัน ใช่ไหม ม้าผู้ไร้ความรู้สึกไม่เป็นไรค่ะม้าผู้ไร้ความรู้สึก

ขอนิดนึงว่าตำรวจเขาสืบสวน
หาเบาะแสผู้หญิงคนดังกล่าวพร้อมเร่งตรวจสอบ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหารูปภัณฑ์นะฮะ

บางทีลูกหลานให้เงินมาหาหมอห้าพัน

คนทำนี่มันชั่วและใจร้ายใจดำเกินไปเนาะ

มันจะสังเกตว่าโจรช่วงนี้มันจะเอาเฉพาะคนแก่คนที่
มันต่อสู้ไม่ได้บางทีมันยังไงคุณยาย เออคุณยาย คุณยาย ซึ่งน่าเวทนา ภาษาตำรวจเขาเรียกเป้าหมายอ่อนแอ อะมัน ฉันเจ็บฉันทำไมล่ะนี่เนี่ย คุณ ไม่ใช่ครับใช้คำว่าคุณยายแล้วก็แต่ มันมาหยิบน้องอะมันมาหยิบแขนน้องอะพี่
ก็แบบประมาณว่าคุณยายไปห้องน้ำไหม

ค่ายาคุณยายก็คุณยายต้องฟอกไตด้วย

ให้เงินคุณยายมาหมื่นห้าหมดเนื้อหมดตัวเลย
จับได้ก็ติดคุกอะไรแป๊บนะพวกนี้นะ

ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองอย่าไว้ใจใคร

ดังนั้นเนี่ยตัวเราเองก็คอยป้องกันตัวเองไว้ให้ดี

อยากจะบอกคุณตาว่าคุณตาถึงเขากลับมาคุณตาก็อย่าเอา
คือรวมทั้งไอ้การหลอกลวงเรื่องชงเรื่องแชร์กันเลยนะ
คืออะไรที่มันดีเกินไปที่มันจะเป็นจริงได้อย่าไปเชื่อ

ไม่มี มาจากความว่างเปล่า เงิน

อาจารย์ลองคิดดูคนเขาทุกวันนี้ไม่ได้วัดกันที่การศึกษานะ
เห็นไหมที่คณะบดีอาจารย์หมอโดนโกงแชร์
โดนกอง ด็อกเตอร์หมดทั้งกลุ่มหมอหมดทั้งกลุ่ม เป็นด็อกเตอร์ หมอหลอกหมอด็อกเตอร์หลอก
รองอธิบดีอธิบดีนู่นอธิบดี ไม่ได้คืนแล้วเนาะ

ไม่มี อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเนี่ยโลภมาก งั้นเป็นเรื่องสวยงาม
เป็นเรื่องสวยงามที่ต้องยกให้ม้าเขาต้องยกให้ม้าเขา ลูกสาวนางจะ happy แล้ว นางยิ้มนางยิ้มนาง happy ต่อเลยเหรอ ต่อเลยเหรอ ได้เลย
โอ้โฮได้ต่อเลยในช่วงนี้ลูกสาวกลุ่มนี้ฉันอยู่ที่สุดค่ะ
หัวแกสิตาย ของฉันยังอยู่
ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าไปเฉิดฉายอยู่บนพรมแดงเนี่ยนะมาตลอด ห้า ปีแล้ว ตอนนี้ที่เมืองคานส์เนี่ยนะเขามีการ เรียกว่า
ฉลองหนังตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะ
แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าในปีนี้ลูกสาวของฉันเนี่ย
มาเป็นปีที่ห้าแล้วไปเนี่ยนะอุ้มท้องไปด้วย
ลูกแฝดนะแฝดนะแฝดชายด้วยมีอะไรไหม

เสื้อผ้าที่คุณเห็นอยู่นี้เป็นชุดสีขาวรัดรูปให้เห็นถึง
คือจงใจ คือจงใจ เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนดาราฝรั่งทั่วไปอะ ว่าเธอท้อง ถึงบทถึงบุตร แต่ดูยัง
เวลาท้องนี่ใส่ชุดฟิตจงใจให้เห็นเลยว่าฉัน
แขนขาหน้านุ่มยังไม่บวม นี่สามีไปด้วย ไม่ใช่เป็นเสื้อคลุมด้วยนะ
น็อตก็ไปด้วยไปเป็นกำลังใจเขายังมีแฮชแท็กเลยนะ
พี่น็อตมาบอกว่ามาเอาใจเมีย

อยากได้อะไรให้หมดนี้เป็นต้น
ต้องบอกอย่างนี้นะคะชุดเนี่ยเป็นสีขาวรัดรูป
แล้วก็มีขนนกที่เป็นเสื้อคลุมยาว

คุณพระ ใช่ถ้ามันเป็นขนนกอะ

แล้วเครื่องประดับของโชปาคุณ
โชว์ผัดก็ห้าสิบกว่าล้านที่นางใส่

เรื่องราวของการที่จะไปเดินในลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
เมื่อเวลาจะไปเดินพรมแดงอย่างนี้
เขาเนี่ยก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นบริษัท
คือเขาจะมีเนี่ยทุกยี่ห้อเนี่ยนะเป็นแรคยุ่งอย่างนี้เลย
เครื่องประดับเนี่ยวางกันเป็นแบบของจริงบรึ่มอย่างนี้รองเท้าอะไรต่ออะไรต่างนานา

เสร็จแล้วเนี่ยแต่ละคนพอมาเนี่ยก็จะต้องไปพูดคุยกันว่า
ต้องการยังไงไปลองดูอันนี้ไหมใส่เนี่ยก็ไปลองดู
ชอบอันนี้ไหมอันนี้ใช่อันนี้ต่าง ก็ให้เซเลบเป็นฝ่ายเลือกแล้วแล้ว ให้เซเลบเป็นฝ่ายเลือก
แล้วสไตลิสก็จะดูว่าอันนี้ดีกว่า

ก็ดื้อออกมาก็เน่าไง
มันถึงได้บอกว่ามีดีด้วยมีเลวด้วย
ใช่ก็ต้องเชื่อเขาแล้วหน้าผมก็มีงานทำอะไรอย่างนี้เป็น
แต่นี่ก็คือเอาช่างหน้าช่างผมของประเทศไทยไป อันนี้ก็ป้อมไป
อันนี้เขาเรียกว่าเก่งกล้าเก่งกล้าขาแข็งแล้วไง
แต่อยู่ไปอยู่มาเริ่มแก่งกล้าขาแข็ง
เข้าใจไหมเพราะฝรั่งเวลาพอมันแต่งหน้าคนไทยเนี่ย
มันก็ดูแบบว่ามันเหมือนคือฝรั่งเนี่ยมันมีโครงเป็นฝรั่ง

ฝรั่งก็นึกว่าของเราใส่นิดใส่หน่อยก็โอเค

ก็เลยแบบเอาคนไทยไปแต่งซะเลยดีกว่า
เพราะเอาป้อมวินิตไป ห้าปีลอรีอัลก็ยืนหยัด

ชุดเธอตรงนี้หนึ่งเน้นให้เห็นว่าเธอท้องนะครับสอง

เพราะตัวที่ใส่อยู่ข้างในเนี่ยมันคือเรียบธรรมดา

ดังนั้นเนี่ยความอลังการมันก็อยู่ที่ตัวขลุม

เป็นคนเลือกชุดให้เลยใช่เลือกชุดให้เลย
ก่อนที่จะเข้าคาน
ยี่ห้อนี้เขาเด่นดังทางไหนพี่

แต่พี่รู้ไหมว่ามีคนไทยอีกหลายต่อหลายคนนะ
ได้มีโอกาสเดินพรมแดนในฐานะดารานะ

ที่มีโอกาสไปอยู่ในเมืองคานส์นะ

คือการจะต้องถูกเชิญจริง

หรือว่าแม้กระทั่งคนของฝรั่งเศสเอง

แล้วจะต้องมีลิสต์ลายชื่อมาเลย
ทำข่าวไงตอนนั้นที่ไปสัมภาษณ์ นิโคลคิดแมนไงแล้วก็เข้าไปดูหนังด้วยแต่ฉันเนี่ยแต่งตัวในลักษณะของการเป็นนักข่าวฉันไม่ได้จะไปแต่งลาตรงลาตีให้มันวุ่นวาย นิโค
And then เสร็จแล้วเนี่ยข้างๆอี theater เนี่ย
ก็คือบูธที่เป็นเหมือนบ้านเล็กเนี่ย
ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ
บูธอันนั้นคือที่ที่ขายหนัง
ทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะเอาหนังเนี่ย
บูธนี้ประเทศนั้นบูธนั้นก็มีของไทย
มันจะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณสักน่าจะห้าวันหรือเจ็ดวัน
วันแรกเนี่ยคือหนังที่กำลังแบบว่า
ต้องเข้าแบบว่าเป็นดัดเด่นที่สุด
ในปีที่ฉันไปสัมภาษณ์นิโคลคิดแมนเขาเล่นเรื่อง

ดังนั้นนักแสดงทั้งหมดผู้กำกับทั้งหมด
แล้วในวันนั้นก็จะมีเซลปคนสวย
เป็นแบบคนดังในประเทศฝรั่งเศส

ก็มาจากอินเดียจากจีนจากไทย

นี่ไงเห็นไหมล่ะ งั้นเราต่อไปเบรก
เราปิดเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวไปเบรกต่อไปแล้วกัน
อ้าวคราวนี้ข่าวเรื่องตมเนี่ย

ตรวจคนเข้าเมืองอ๋อที่เขาบอกว่า
ที่ตบตามสุรกากรทำไมมาทำหนูแล้ว

ก็บอกว่าเนี่ย ของที่ฉันใช้อยู่

ปรากฏว่าแล้วก็ทำเป็นว่าเป็นของส่วนตัวนะฮะได้ยินข่าวว่าได้ยินข่าวกันแล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชมว่า ศุลกากรที่ ที่สุวรรณภูมิเนี่ยจับผู้โดยสารหญิงสองคน นาฬิกาหรูคาข้อมือเลยเป็นล้านเลยนะว่าจับนาฬิกาสองเรือน อืม

แบบนี้มันไม่เนียนแล้วนะคะ

บอกผู้โดยสารนำสินค้าหรูเข้ามาในประเทศเนี่ย
ทำทีเป็นใช้นั้นมาแล้วแกะป้ายออกไม่มีกล่อง
ทำทีว่าใส่นี่เป็นของใช้ส่วนตัวกระเป๋าก็ซ้ำเป็นใส่ของแล้วก็ถือเข้ามา

แล้วปรากฏว่าไอ้พวกกล่องเนี่ยจะใส่ปรายศนีย์มาที่หลัง

ถ้าเป็นชิ้นเล็กก็จะสอดไว้ตามนู่นนี่
ตะขงตาเข็บซอกกระเป๋า
รูเลี้ยวต่างลิ้นเล็กอะไรพวกนี้

คือทุกอย่างเนี่ยสุรการเขารู้หมด
ค่ารู้ไหม แต่นี่เขากะว่าเขากะว่า
ก็ถึงต้องทำถ้าคนซื้อมาใช้เองก็คือต้องใช้เลย

พี่รู้ไหมทุกวันนี้เขาจ้างเด็กรุ่นใหม่

เอ๊ะถ้าเกิดเราซื้อแล้วเราใช้เลยเราหิ้วมาหนึ่งใบแล้วมันเกินสองหมื่น

แต่อันนี้ก็คือแบบซื้อมาเกินซื้อมาเกินที่เขากำหนดคือ

เกินสองหมื่นก็เสียภาษีตามที่เกิน

โอ้ยกระเป๋าที่เป็นดัง ๆ มันเกินสองหมื่นทั้งนั้น
ต้องกระเป๋าหรอกเครื่องสำอางลาแม้ก็ต้องเกินอยู่แล้วหรือเปล่า
หรือนาฬิการาคาแพงก็

คนที่เอาเข้ามาก็ไปด้วยตัวเองไงก็หน้าก็ซ้ำ
หิ้วกระเป๋าก็ลกกะลากะลกกะลาก็ซื้อมาใช้จะคิดเหรอว่าฉันน่ะมาค้าขาย
ก็จริง เฮ้ยไม่จริงไม่มี ปากห้อยใน อยากได้ มากกว่าหนึ่ง ถ้ามากกว่าหนึ่งเราต้องคิด อยากซื้อต่อไม่เคยขายต่อกันเลย เขาเป็นแบบว่าออริจิ ไม่เอาโอ้ยซื้อ
กว่าจะเก็บเงินเก็บทองได้ซื้อ

พยายามคำนวณราคาว่าอย่าให้มันเกิน
เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อแล้วหนูไม่ชอบ เบื่อละ คือทุกวันนี้เขา ทำไมอะ

ต้องหยุดคือกระเป๋าและนาฬิกาต้องหยุดจริงๆ เพราะสองอย่างนี้เกิน

เก่งที่บอกขี้เกียจโดน
เพราะฉะนั้นกระเป๋ากับนาฬิกานี้พี่หยุดเลยในการจะซื้อมาจากเมืองนอก
ซื้อก็ซื้อเสื้อผ้าตัวละสามพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้เวลาพี่ม้าไปเมืองนอกพี่ม้าซื้ออะไร เหรอ เดิน กินนั่งนอน ดูวิวจบ
แต่พี่ว่าสิ่งที่ สิ่งที่มันยั่วยวนศุลกากรมากเกินไป ก็คือพวกดารา เหรอ

คือนอกจากของแพงแล้วต้องระวังของผิดกฎหมายด้วยนะ

ระวัง ชอบชอบ
ทุกวันนี้แม้กระทั่งเซ็กทอยคุณเอาเข้ามา

กระเทยขนไอ้ของปลอมมาเต็ม

เอามาขาย อันนี้ไง

เรื่องแอบกิ๊กแอบกินกันในวงการบันเทิงของเราเนี่ย
เรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะ
อย่ามาเนอะไม่จริงอะคนดีเขาก็ไม่
หน้าสื่อบอกรักแฟนตัวเองมากที่สุด
แต่รับหลังเนี่ยก็แอบไปซ่ำกับสาวหุ่นเอ็กแซ่บกันลืม
ล่าสุดนะฮะดารานุ่มหน้าใสขวัญใจเก้งกวางระมั่งมังผา
ก็พาสาวหุ่นเอ็กซ์ไปหวานโชว์กันไกลถึงสวนพึ่งราชบุรี
มันต้องหวานอยู่แล้วสวนผึ้ง ก็ผึ้งไง ทำไมอะ ว้า
เขาหมายถึงมันไกล ออกมาจากตัวจังหวัดต้องหกสิบโล
เขาบอกว่าไปหวานด้วยเออก็ส่วนพึ่งมันก็ต้องหวานนะมันจะไปขมไปเปรี้ยวได้ไง
แฟนสาวสายแบ๊วที่คบออกนอกออกหน้าออกตาไว้ที่กรุงเทพ
คงไม่รู้ว่างานนี้โดนสวมเขาอุ้ย
หรือผู้ชายหลอกว่าจะไปทำงานกับทีมงานนอกสถานที่อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้

เพราะดารานุ่มหน้าใสดันไปเจอคนรู้จักเต็มไปหมด
งานนี้พระเอกหน้าใสก็ทำการแสดงบอกใครต่อใครว่า

สงสัยกลัวไม่เนียนไม่กล้าลงรูปนะต้องรออีกสองวันวันถึงลงรูปว่าไปแน
คู่นะขอดอกโพสต์อย่าลงรูปคู่กรุณา
ลงรูปเดียวนะคือรูปตัวเขาตัวเดียวแล้วอย่าเพิ่งลงวันนี้อีกสองวันค่อยลง

และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำแบบนี้มาก่อน

ชอบสร้างเรื่องหลอกว่าไปทำงานด้วยกันเฉย
มุกซ้ำกระจอก จับได้หมด
ตายแล้วทำไมตอนแหลเก่งกว่าชะนีได้ขนาดนี้
พูดเลยว่าถ้าได้มาเป็นผัวคงเหนื่อย

มีอักษรย่อไหม?
แองจี้น่ะจะเขียนเขียนเขียนเขียนแล้วยากยาก

เข้าใจว่ามา มาอักษรย่อมา

ตอนนี้แฟนจับได้หรือยังแต่ความสัมพันธ์เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า?
คนที่ไปเจอนี่คือเขาไปเที่ยวสวนพึ่งพอดี

หน้าใสแฟนสายแบ๊วใครวะ
แบ๊วเป็นนางเอกป่ะแฟนเป็นดาราด้วยกันป่ะ
แฟนเป็นดาราด้วยกันด้วยโอ้โหแบ๊วมีแบ๊วมีเยอะว่ะ

แต่ไปโป๊ะตรงที่ไปบังคับให้เขา

แล้วตกลงคนที่เข้าไปด้วยนี่เป็นดาราอีกด้วยหรือเปล่า

นี่แบบว่ารูปร่างเอ็กซิก ก็คนที่ไปเจอก็หนูนี่แหละค่ะ

ไปเจอเหรองั้นบอกมาเดี๋ยวนี้เป็นใครเร็ว

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เหรอ ตีแล้วก็หนูพูดความจริงอะ

แล้วเป็นญาติ ถ้าเป็นญาตินะจะไม่จะไม่เขาเรียกว่าจะไม่สะเทือนถึงความสัมพันธ์

อ้าวแสดงว่าฝ่าย หญิง รู้แล้ว ฉันรู้จักหรือเปล่าเธอ

ดังขนาดนี้ก็ต้องรู้จัก ไม่รู้แล้ว เขาจะดักตบหนู

ทำข่าวมาแล้วไม่บอกให้รู้เนี่ยจะตบก่อนเลย

มีข่าวมีข่าวว่า มีข่าวว่าอะไรนะ ฉันสนิทไหม
จะเลิกกันเหรอ แองจี้

เมื่อเราไม่รู้หยุดกันเดี๋ยวเราจะถามหลังไมค์ปิดเบรกกัน

จะไปบีบคอแองจี้ให้เล่าให้ฟังให้ได้

กลับมาต้องพูดว่าอายุไม่ใช่เป็นปัญหา

ไม่มีอายุมันเพียงแค่ตัวเลข

วุ้นเส้นก็ถึงได้บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย
ฉันแอปแบ๊วเป็นเด็กกับปันแล้วจะทำไม

คือบอกอย่างนี้นะฮะในข่าวว่าอย่างนี้นะคะว่ายิ่งโสดก็ยิ่งสวย

วันนั้นเนี่ยไปลงเรือกับนางโอ้นางสวยเลยนะ
ใช่สวยมากเลยทีเดียวแถมเด็กลงอีกด้วย
ต้องบอกอย่างนี้นะว่าจะเป็นใครนี่นะคะ
เรากำลังจะพูดถึงม่ายสาวนี่ก็คือวุ้นเส้น
น้องวุ้นเส้นเนี่ยนะซึ่งบอกตอนนี้นะ วิริธิภา
วิริธิพานี่เขาเพิ่งเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตั้งนานแล้ว นานแล้ว
ซึ่งพักหลังมานี้นะมักจะไปงานปาร์ตี้

ต้องบอกว่าเวลา
เวลาเห็นเนี่ยนางก็จะพยายามเป็นแบบ
แอ๊บแป๊วอยู่ต่างๆนานาแล้วก็

เออ
ไงอายุไม่ใช่เป็นเรื่อง

ถ้าใจเรายังยัง

เขาเรียกว่า young at heart เข้าใจอย่างนี้ป่ะ

ช่วยกันหน่อยสิเราอายุเยอะแล้วเราก็ต้องช่วยช่วยกัน
At Heart อยู่แล้วเราไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว

จะไม่มีอะไรสมวัยไม่สมวัยหรอก คือจริงแล้วนะ
ในวัยของนางเนี่ยนะแล้วก็ลักษณะท่า

ริง ใช่ เท่าไหร่ สามกว่า สามกว่าแล้ว

เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายทุกยุคทุกสมัยหิวมันอะ
เขาเซ็กซี่ ตั้งแต่เป็นวีเจตอนนี้อวบ ถูกต้อง แล้วก็วุ้นเส้นเป็นผู้หญิง
แบบไม่เคยตกยุคตกสมัยอยู่มาตลอด งานปัง ดูดี

เจ้าแม่ไอจีนี่ต่อจากม้าออนภาก็วุ้นเส้นน่ะ

ทำไงนะคืนครีมนี้มาใช้แล้วค่ะยังไงนะ จริงๆแล้ว

พี่นางฮอตถึงขนาดวันวาเลนไทยอะ

หัวกระดายไม่เคย

ทั้งเด็กทั้งโตทั้งอะไรอย่างนี้

แรกๆมีนางมีความสุขแต่สักพักนางบอกความสุขของนางเองคือการอยู่ตัวคนเดียวแล้วอิสระ นางอยู่ กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนาง happy เออ เออเออเออไม่แคร์ว่ะ นาง สวยๆซิส สวยๆ เออ เออเออเพื่อนสวยด้วยแพงด้วยนางว่าเห็น ไหมล่ะนาง กล่าว นาง กล่าว สวยด้วย แพงด้วย เออ รู้สึกจะคิดเหมือน ม้ามั้งเนี่ย สวยๆ รวยๆ เออสวยด้วยแพง ด้วย ชอบชอบความเชิด แต่ต้อง ยอมรับนะว่าถึงแม้เธอจะเป็นแม่ม่ายเธอเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆ
เดี๋ยวนี้ฝีมงฝีมือเข้าขั้นเข้าใครเล่นเล่นในธรรมชาติ
ที่เล่นกับไอ้พอล่าโอ้โหเป็นเบี้ยนกันอะพี่ค่ะ

ไม่ได้เป็นธอมเป็นดี้เขาเป็นเลสเบียน

มีความสุขยังไงก็ ปัน อย่างนั้นแหละ
เออทำไมผู้หญิงที่เขาแต่งงานแล้วถึงมีเสน่ห์เนอะ

ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเมื่อก่อน
เขาบอกคนอายุหลัง๒๗ ๒๘บางทีทุกวันนี้ดูดีขึ้น

ดูดีกว่าสมัยเด็กจริงป่ะ
คนเราเมื่อก่อนต้องเด็กใส

เขาบอกลองดูหนุ่มไม่ต้องเอาวงการบันเทิงนะ

ถ้าสมมุติอายุเลยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด

ว่าเขาดูแลตัวเองเป็นแล้วมีออร่า

คือเด็กเนี่ยบางทีมันกิ๊กก๊อกเกินไป

ชอบทำอะไรเซอร์เกลียน

แล้วก็มันสมองก็ดี

ที่จะเป็นแบบว่าสื่อเรียกผู้ชาย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันเราจะกลับมาคิด

กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดี ลาละค่ะ ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป